เอาไปดูสถานการณ์อุทธกภัยที่พระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ
มาแล้วมาเร็วกว่าที่คาดการณ์ไว้
เป็นพื้นที่คลองบางหลวงแล้วก็คลองบางบานครับ
อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาคุณผู้ชม
ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นนะฮะ
เนี่ยครับหลังจากเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย
เพิ่มอัตราการระบายน้ำนะฮะเพิ่มอัตราการระบายน้ำ
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และเขื่อนพระรามหกเนี่ยนะครับปล่อยน้ำในอัตรา ห้าร้อยสี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยไหลผ่านจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่มขึ้น
บ้านเรือนกับพื้นที่การเกษตรถูกน้ำท่วมโดยเฉพาะพื้นที่เนี่ย
อยู่ติดริมน้ำนี่ครับถ่ายภาพมุมสูงให้ดูก่อนเลย
นี่คือ วัดตะกูนะครับที่อำเภอบางบาน
แล้วเป็นอีกแห่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบถูกน้ำท่วมนี่วัดตะกู